เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุ

นี่ฮะ จักรยานยนต์กับฟ อร์จูเนอร์ เนี่ย ฟอร์จูเนอร์Fortuner
เข้าโค้งมาแล้วก็

สภาพรถของรถฟอร์จูเนอร์หลายคนบอกว่าโอ้โหคนขับไม่น่ารอด
ใช่ จักรยานยนต์นี่แบบ เฉียดชิวนะคะ
ใช่นะฮะ ตอนที่หยุดนิ่งปุ๊บตรง นี้เนี่ยฟอร์จูเนอร์เนี่ย เรียบร้อย
แบนตั๊ดแต๋อยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ ตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกถั่วเหลืองมา ค่ะ
สี่สิบหก ตัน ตันหนึ่งก็ หนึ่งพัน กิโลกรัม สี่หมื่นหกพัน กิโลกรัมนะครับเรียบร้อย
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับไว้ได้นะครับเหตุเกิดบริเวณโค้งโรงเรียน
วัดพลมานีถนนประชาพัฒนาแขวงทัพยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นี่ฮะ โอ้โหดูสภาพรถแล้ว แล้วคือเอ๊ะ
แล้วคนขับเขาอยู่ยังไงอะเขารอดมาได้ยังไงรถมันแบนขนาดเนี้ย
เพราะถ้าคิดถึงภาพที่เรานั่งขับรถเนี่ยเราก็นั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับตรงพวงมาลัยหัว
แล้วก็ต้องไปถึงหลังคาอย่างนั้น คนไม่ยุบลงไปแบบย่นย่อลงไปเหรอ นี่แบนมากเลยนะ
ค่ะ ท่านรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีภาพกราฟิก immersive ให้ดูแบบชัดเลยว่า
เขาหลบแบบไหนอะไรยังไงนะครับหลังเกิดเหตุก็ต้องช่วยกันนะครับ
ผู้ที่เป็นคนขับติดอยู่ในรถ ชื่อว่านายวราวุฒิอยู่ญาติมากอายุ สี่สิบสอง ปีนะฮะ
น้ำหนักของตัวคอนเทนเนอร์ ซึ่งเป็นรถพ่วงบรรทุกถั่วเหลืองเนี่ย
น้ำหนักสี่สิบกว่าตันนะครับ พอเกิดเหตุแล้วคนเข้าไปดูเจ้าหน้าที่เข้าไปดูนะคุณเขียนมาสอน
นายวรวุฒิยังสามารถตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ออกมาได้นะ ค่ะยังมีสตินะคะ
ก็ส่งสารสื่อสารกันนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานแข่งกับเวลา
แล้วก็ต้องวางแผนไปด้วยเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ ถ้าช้ามันก็ทับทับทับลงไป เรื่อย ๆเนี่ยครับ อืม ใช่ ใช่
ช่วงแรกวิธีการก็คือต้องเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นลูกพ่วงออกมาก่อน
จากนั้นก็ใช้รถเครนมาพยุงตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮเนี่ย
ตักเมล็ดถั่วเหลืองที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ออกมาเพื่อถ่ายน้ำหนักให้มันเบาลง
แล้วก็เอาแม่แรงระบบไฮโดริกมาค้ำยันตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้
เพื่อไม่ให้มันพังถล่มลงมาอีกนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามสื่อสารกับนายวรวุฒิที่ติดอยู่ในซากรถข้างในนะครับ
เอาพัดลมตัวเล็กมาเป่าลมนะครับเพื่อทำให้มีอากาศจะได้หายใจได้
วิธีการสื่อสารก็คือถามถามไปแต่แน่นอนว่าเขาอยู่ในสภาพ
อยู่ข้างใต้รถใต้คอนเทนเนอร์อย่างนั้นคงจะพูดเปล่งเสียงตะโกนอะไรไม่ได้
ก็ได้ยินเสียงแตรเมื่อสักครู่นี้คือเขาก็กดแตรให้รู้ว่าเขายังมีสตินะ
ถูกต้องเจ้าหน้าที่ก็ถามอะไรไปก็บอกว่าลองกดแต่ออกมานะถ้าเกิดรับรู้
เดี๋ยวท่านท่านลองดูวินาทีที่เขาช่วยกันนะฮะ ถ้าเรายกฝั่งโน้นมันจะกดทับเขาหรือเปล่า พี่พี่วุฒิ พี่วุฒิพอทนยังทนไหวไหมครับพี่ ได้ยินพวกผมเรียกแล้วบีบตานะครับ อ่าโอเค บีบเป็นจังหวะบีบเป็นจังหวะ พี่ อ่าโอเค พี่วุฒิเขาชื่อพี่วุฒิ เราคุยกับเขาให้เข้าใจเผื่อถ้าเรายกฝั่งโน้นมันจะกดทับเขาหรือเปล่า ถ้าให้เขาเงียบถ้าเบื่อเขาเจ็บแล้วให้เขาบีบ
ค้างยาวๆบอกเขาว่าถ้าเผื่อเจ็บตรงไหนให้บีบแตรยาวๆ

โอเคโอเค บอกให้เขาหายใจยาวๆพี่วุฒิ
หายใจยาว พี่วุฒิใจเย็นนะกำลังช่วยอยู่นะ ตรงเนี้ยถ้ามีเครื่องอาจรู้แต่ทนหน่อยนะ โอเคโอเค ทุกคนก็ช่วยอยู่ใจเย็นนะพี่นะ
โอ้โหคือมันแบนมากอะจริงคุณภาคภูมิดูสิ โอ้โห
ต้องโอ้โห คนขับนี่เขามีสตินะคุณวรวุฒิเนี่ยพี่วุฒิเนี่ย
เขามีสติจริงนะ ใช้เวลาแบบสองชั่วโมงกว่านะ ครับ
คุณภาคภูมิกว่าจะช่วยได้อะค่ะคือเขาต้องระวังมาก
คือถ้าผิดจังหวะเนี่ยมันยิ่งหล่นลงมามันจะยิ่งแย่ไง
เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้และที่สำคัญคือบาดแผลภายนอกเนี่ย
ไม่มีเลยอะค่ะ เลือดไม่ออกเลยนะคะ ครับ
ก็แค่เจ็บเข่าเนี่ยค่ะ ก็ทางพี่วุฒิเนี่ยที่เขาเป็นคนขับรถ อืม
ฟอร์จูเนอร์เนี่ยเขาเป็นโฟร์แมนประจำการบินไทยสุวรรณภูมินะ
ภรรยาก็อยู่ใกล้เพราะว่าอีกสองร้อยเมตรถึงบ้านแล้วอะค่ะ
อีกนิดเดียว ใช่ภรรยาก็อยู่บ้านคืออยู่ใกล้นี่เองอะ
ภรรยาของพี่วุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวพี่วุฒิสามีกำลังกลับจากสัมมนาที่หัวหิน
อีกสองร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้วอะค่ะก่อนเกิดเหตุยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลย
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวานใช่ไหมคะวันนี้วันเกิดพี่วุฒิ
คือวันเกิดเขาก็คุยกันจะเตรียมจัดงานวันเกิดอะไรกันยังไงเพราะจัดงานวันเกิดกันเป็นประจำทุกปี
ตัวภรรยาเกิดยี่สิบหกพฤษภา ตัวคุณวุฒิเนี่ยเกิดวันนี้ยี่สิบแปด อืม
ปกติเขาจะจัดกันก็คือเมื่อวานยี่สิบเจ็ดใช่ ภรรยาก็บอกว่าคุยคุยคุยอยู่
สายตัดไปก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นมารู้อีกทีเนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อชื่อว่านายนรงวงเพ็ญอายุสามสิบสาม
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนนะคะก็สารภาพว่าเป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้
ไปรับถั่วเหลืองจากคลังสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบัง ไปส่งบริษัทแปรรูปอาหารสัตว์ที่ปราจีนบุรี
รถเนี่ยหนักสี่สิบหกตันเขาบอกว่าเขาขับมาแค่สี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
พอถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางโค้งคนขับเขาอ้างว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่แสง
อ่าก็เลยต้องหลบกระทันหันแต่ตรวจสอบแล้วจริงจริงเนี่ยไม่มีนะมีแค่เนี้ย
คันนี้ซึ่งขับอยู่ข้างหน้ารถคันที่ฟอร์จูเนอร์ค่ะ ไม่ได้มีใครไปแซงรถเขาอะครับ
ตำรวจบอกก็ดูจากวงจรปิดแบบชัดเจนอะ ไม่มีใครตัดหน้าอะไรเลย มันไม่มีมันไม่มี
เขาอ้างว่ามีรถจักรยานยนต์แซงตัดหน้าเขาเขาก็เลยต้องหักหลบกระทันหัน
ก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยหลุดไปไปทับรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยค่ะ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็รอดูอาการคอยช่วยเหลือคนขับรถฟอร์จูเนอร์อยู่อะค่ะ
เขายืนยันว่าล็อกตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้ว
เขายืนยันว่าไม่ประมาทแต่ตำรวจก็นำไปสอบไปตรวจปัสสาวะด้วย
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะคะ
เดี๋ยวความคืบหน้าของคดีเรามีให้นะครับ ท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
ดูย้อนเมื่อวานนี้ก่อนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ช่วงที่เกิดขึ้น
แล้วที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือนายวรวุฒิออกมาได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงช่วยออกมาได้สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
สองชั่วโมงกว่านะครับคนก็มากันเยอะนะฮะ
รถแบ็คโฮกับรถพ่วงที่มาช่วยยกเนี่ยนะ
สองคันที่มาเนี่ยเขารู้ข่าวนะค่ะคือวันอาทิตย์เมื่อวานหายากมาก
เพราะรถมันใหญ่ไงรถที่เกิดเหตุต้องหารถใหญ่มาช่วยยก
มาช่วยตักถั่วเหลืองอะหาไม่ได้ จนสองคันนี้เขารู้ข่าว ค่ะ
ฟังข่าวแล้วเกิดเหตุนี้นี่เขาต้องการรถขับมาช่วยเลย
อืมไม่ได้สองคันนี้นี่ก็แย่เหมือนกันนะครับอ่าก็
ที่สุดแล้วก็ช่วยมาได้นะครับอ่าแล้วก็บาดเจ็บอย่างที่เราบอกอะ
นะฮะ ภายนอกนี่แทบไม่เห็นบาดแผลอะไรเลยมีเจ็บเข่า ค่ะ ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะฟกช้ำข้างในขนาดไหนนะ ทีนี้วันนี้เราก็เลยตามต่อค่ะ
คุณภาคภูมิก็มาดูความคืบหน้าอาการของคุณวรวุฒิด้วย
คนขับรถฟอร์จูเนอร์ว่าล่าสุดอาการเป็นยังไงครับแล้วก็มาดูเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
ก็มีการเจรจากันระหว่างภรรยาของคุณวรวุฒิที่ขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ ครับ
แล้วก็ทางห้างหุ้นส่วนที่เป็นเจ้าของรถคอนเทนเนอร์ค่ะรถบรรทุก
แล้วก็คุยกันกับทางบริษัทประกันคุยกันสามฝ่ายว่าตกลงจะต้องชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันยังไง
แต่คุยกันสามฝ่ายเนี่ยยังไม่มีบทสรุปยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้
แล้วก็มาดูความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
เพราะว่าคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขาเมา
เขาสารภาพว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วก็เมาแล้วก็หลับใน

มันขาดอีกหนึ่งมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไง
ถูกมันยังไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนด
แต่ถามว่าดื่มเหล้าไหมดื่ม

แต่หลับในอย่างนี้ดูสิไม่ควร
ดื่มเลยไหมล่ะ ขับรถขนส่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยอะ ถูก ใช่ค่ะ ทีนี้ไปดูอาการของพี่วุฒิคุณวรวุฒิก่อนนะคะ ที่ขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลวิภารามแถวแถวพัท
อาการนะคะ เราส่งคุณวัชรีดวงใสนักข่าวของเราไปติดตามอาการเนี่ยค่ะ คุณวรวุฒินั่งอยู่ เนี่ยค่ะเขาก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะคะ ก็สามารถคุยได้เดินได้นั่งได้ยืนได้ปกติ มีแผลที่ตัวนิดหน่อยอะค่ะ ปวดมือข้าง
ซ้ายเพราะว่าถูกกดทับเป็นเวลานาน นิ้วหัวแม่มือก็บวมช้ำนะคะ เริ่มเจ็บบริเวณหน้าอกมากกว่าเมื่อวาน
ออกมาอยู่ห้องพักฟื้นและออกมาจากไอซียูเรียบร้อย
คุณวรวุฒิบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นค่ะเจ็บอกด้านซ้ายแขนซ้ายชาคือชาทั้งแขนเลย
ขยับได้เล็กน้อยคุณหมอเอ็กซาเรย์แล้วไม่มีกระดูกหักเลยนะคะ
เหรอ โอ้โห ใช่ ไม่มีกระดูกหักเลย
เดี๋ยวจะเอ็กซาเรย์ทั้งตัวอีกรอบนึงคือจะดูแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทางคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้วันไหนยังไง
ว่าน่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลสักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วค่อยกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ย
เราได้รับอนุญาตจากทางโรงพยาบาล
จากคุณวรวุฒิที่เป็นผู้บาดเจ็บ
จากภรรยาที่เป็นญาติของผู้บาดเจ็บ
เขาเพิ่งเจ็บของผู้ป่วยแล้วเอาเราไปกวนเขาใช่ไหม

ด้วยความยินดีของเขาเลยแหละที่เขาจะถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟัง
โดยเฉพาะวิธีการเอาตัวรอดขณะเกิดเหตุ
จริงต้องขอบคุณคุณวรวุฒิจริงที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
เพราะวิธีการเอาตัวรอดของคุณพี่เขาเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ
เนี่ยค่ะแต่มาดูการจำลองเหตุการณ์กันก่อนช่วงเกิดเหตุนะคะ
ตามคำบอกเล่าของคุณวรวุฒินะคะ
คือเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังขับรถกลับบ้านพอมาถึงจุดนี้ค่ะ
เป็นทางโค้งหักศอกรถบรรทุกเลี้ยวข้ามเลนมา
เขาบอกว่าถ้าเหยียบคันเร่งคือแบบพุ่งไปเนี่ย
ไม่รอดแน่เพราะรถบรรทุกมาค่อนข้างเร็ว
แล้วเขาก็เห็นเนี่ยชะลอรถปุ๊บ
ตู้คอนเทนเนอร์พลิกมาเขาเอียงตัวด้านซ้าย
คือคอนเทนเนอร์มันยาวถ้าเหยียบยังไงก็ไม่พ้นไง
คือใช่เขาบอกเขากำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะ
จะรีบพุ่งไปเพื่อให้พ้นหรือจะชะลอดี

เขาบอกว่าถ้าพุ่งไปเนี่ยไม่พ้นแน่อาจจะไม่รอด

เขาตัดสินใจตอนแรกตั้งใจว่าจะปรับเอ็น

เพราะเขาเห็นแล้วตู้คอนเทนเนอร์มันล้มมาทับแน่

เขาเลยตัดสินใจว่าตะแคงแล้วกัน
แคงไปทางด้านซ้ายแล้วก็เอามือพับขึ้นมารองคอเอาไว้
แคงซ้ายมือพับขึ้นมารองหน้า
มือขวาจับพวงมาลัยเอาไว้เพื่อกดแตร
คนจะได้มาช่วยจะได้รู้ยังมีชีวิตอยู่

ระหว่างเบาะกับคอนโซลตรงกลางอยู่
ดังนั้นที่เราเห็นภาพว่ารถฟอร์จูเนอร์มันแบนมาก
แต่มันยังมีช่องเพราะเขาเอ็นตัวลงมาไง

ผมอยู่ท่านี้นะครับก้มลงก็อยู่ท่านี้

หน้ามันติดอยู่ตรงที่พักแขนนะครับ

อยู่อย่างนี้ผมก็มือก็บีบแกขอความช่วยเหลือ

น่าจะเป็นกับข้างบนโครงสร้างข้างบน

พอมาเร็วเสร็จปุ๊บผมก็ชะลอแล้วล่ะครับ
ผมชะลอคงพ้นเรียบร้อยล่ะ
แต่ด้วยความเร็วรถก็หักหักเสร็จปุ๊บ

เสียจังหวะปุ๊บมันก็ตู้คอนเทนเนอร์มันก็ไหลมาเลย
ปุ๊บผมว่าเฮ้ยมันไหลปุ๊บ
ผมก็พลิกตัวเลยพลิกตัวออกมาด้านซ้ายมือนะครับ
ตอนแรกผมดิ้นก่อนดิ้นขยับกะว่า
จะปลดล็อก จะปลดล็อกฝั่งนี่นะครับ

ร้องตะโกนบอกช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
เขาบอกบีบแกไปนะส่งสัญญาณมานะบีบแกบีบแก

เนี่ยประมาณนี้แหละครับเขาก็อ่าไหวไหมเขาก็ทิ้งช่วงไหวไหมไหวครับ
ไหวไหมไหวครับกำลังตามอยู่นะอดทนนะอดทนนะคนกำลังมาช่วยนะ
คือถ้าผมไม่หลบมาฝั่งซ้ายก็คงเต็มคงไปเลย
แต่ด้วยสัญชาติยานผมผมหลบแล้วผมก้มต่ำอย่างเงี้ย ก้มต่ำหัวผม
รู้สึกกันกันโซนหน้ามันจะสูงกว่าหัวผมเลยซ้ำนะผมหลบมาอย่างนี้เลย
หน้าผมติดจนที่พักแขนแล้วอะหลบลงมาครับอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ย
ผมก็บีบแกบีบแกบีบแกอย่างนี้ครับอย่างเงี้ผมอยู่อย่างเงี้ย
จะมองด้านนู้นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย ประมาณอยู่อยู่ท่านี้ครับ
ประมาณสองชั่วโมงเร่งก็ไม่พ้นครับถ้าถ้าเร่งอะยิ่งยิ่งเต็มเต็ม
เลยอ่ามีอย่างเดียวคือต้องชะลอไว้ครับต้องชะลอไว้เพราะเขากิน
เลยเลนผมมาแล้วครับ เขามาเร็วไงครับถ้าเกิดเขาไปหัก
เขาก็ลงไปเลยใช่ไหมพอเขาหักปุ๊บมันก็ พลิกเลยครับ เขาบอกว่า
เขาขับรถประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่เชื่อไหม ไม่เชื่อครับ
เขาเร็วมากเลยผมเห็นแล้วเขาเร็วแล้วถ้ามาสามสิบยังไงมันก็
ทันครับช่วงทางโค้งอะเขาจะไม่ไม่เบรกได้ยังไงครับ
เห็นเขาบอกว่าเขาหลับในไหมมั้ง โอ้โหคุณภาคภูมิดูสิสติอะ
ทุกช่วงเวลาเนี่ยพี่วุฒิรู้หมดเลยว่าทั้งคอนโซลทั้งเบาะทั้งหลังคา
ไอ้คอนเทนเนอร์ที่จะทับเนี่ยเขาควรจะไปอยู่ตรงไหนของซอกรถเขา
แล้วดูจากภาพกล้องวงจรปิดจังหวะที่เกิดเหตุ
คือมันเสี้ยววินาทีจริงคุณภาคภูมิพี่เขาตัดสินใจได้แบบ
มีสติมากอะค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือหน้าโรงเรียนวัดพลมานีลาดกระบังกรุงเทพ
แล้วบ้านของคุณวรวุฒิเนี่ยอยู่ห่างจากจุดตรงนี้

คุณวรวุฒิบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะมีชาวบ้านมาช่วย
อืมแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
คือเขาก็มาถามถามรายละเอียด

บอกบ้านเลขที่บอกซอยเพราะว่าตัวเองยังมีสติไง
ยังรู้ตัวตลอดเวลาที่บอกเพราะอยากจะให้พลเมืองดีคนนี้

เพราะจุดที่เกิดเหตุมันอยู่ห่างกันนิดเดียว ครับ

ผ่านไปยี่สิบนาทีเนี่ยภรรยาไปถึงนะคะ
ไปถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ตะโกนบอก

คุณวรวุฒิบอกเลยว่าช่วงที่ติดอยู่ในซากรถนะ

เขานึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่

นึกถึงหน้าของครอบครัวค่ะ

ว่าเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาจากซากรถได้แน่ค่ะ
อืม
ผมคิดถึงพ่อแม่เมียลูก

คิดถึงคนที่คุกคีด้วยอะไรด้วยทุกคน

ไม่ได้ เราก็คิดถึงหลวงปู่หลวงพ่อที่อยู่หน้ารถผมนะครับ
อืม แค่นี้แหละครับไม่ไม่

แค่ว่าคนจะมาช่วยเราออกได้ตอนไหนแค่นั้น
มีช่วงเดียวที่เขาก็ขยับรถยกเคนครับ
มันคล้ายมันยังไม่ได้ที่มันยุบลงมาครับ

เขาก็รออะไรไม่รู้นะสักอย่างมาผมได้ยิน
แล้วก็ ทีมงานเขาไปตัดเบาะออกอะไรบอกเปิดประตูฝั่งฝั่งซ้ายครับ
นั่นแหละเขาก็ไปเจาะตรงตรงหน้าผมทับอยู่
เสร็จปุ๊บเขาบอกไหวไหมคุณวรวุฒิดีดตัวได้ไหม
ผมก็ยันยันตรงเบรกออกมาขานี้ผมขยับได้แล้ว
ผมก็ถีบตัวออกมาเขาก็ดึงเสื้อผม
ลากลากคอเสื้อผมมาก็ดึงออกมาครับ
นี่มันมีจังหวะคอนเทนเนอร์ค่อยยุบลงมาด้วยไง

ใจสู้จริงนะฮะกำลังใจดีนะครับ
คือ เมื่อสักครู่เนี่ยพี่วุฒิบอกว่าเห็นแล้วไม่มีทางจะขับสามสิบสี่สิบอะ
รถเนี่ยขับเร็วมาแหกโค้งมาขนาดนี้นะครับ
ก็เลยอยากฝากบอกไปถึงเขตลาดกระบังนะครับ
อยากจะฝากให้ช่วยขยายถนนให้กว้างขึ้นหน่อยแถวนั้น
เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่รถบรรทุกวิ่งประจำ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีกก็ได้
ส่วนเมื่อวานนี้ตอนที่ไปช่วยกันนะครับท่านผู้ชม
เห็นภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยไหมฮะ

ใช่ดารานุ่มจิตอาสา
ไปทำบุญที่ต่างจังหวัดนะกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แล้วทราบข่าวอยู่แถวนั้นพอดี
ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุได้รับแจ้ง

คุณบินให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่านับถือจิตใจของคนเจ็บจริงนะ

ชื่นชมเขานะชื่นชมสามีเขามากเลยว่า

อดทนจริงเป็นคนที่มีกำลังใจแบบดีมาก

รถหนักประมาณสี่สิบสามตัน

รถ ลองคิดดูสิว่าโอ้โหแล้วแบบ มันวิ

มันอาจจะยันยันอยู่กับขอบหรืออะไรก็แล้วแต่
นี่ถ้าเป็นพวกรถเก่งเล็กนะ

ศรีขนรองสารวัตรสอบสวน

ท่านนี้ครับที่ใส่แว่นเนี่ยนะฮะ

ตัวแทนจากประกันภัยจากทั้งสองฝ่าย

ตรวจปัสสาวะนายนรงวง

คนขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุ
เรื่องต้นพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล

ตามกฎหมายต้องไม่เกิน๕๐
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ มันอีกนิดเดียวอะ

ใช่ถามว่า๔๙มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต

เจ้าตัวสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุก่อนขับรถ
ดื่มเบียร์มาคุณเข็มมาสอน

เป็นทางโค้งหักศอกมีจักรยานยนต์
เบียดที่แซงซ้าย

ตู้คอนเทนเนอร์หลุดไปทับรถ

คันนี้ ไอ้แซงซ้ายรถตู้คอนเทนเนอร์

ผู้ที่ขี่หน้ารถผู้บาดเจ็บเท่านั้น

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกนะครับ

ขับรถโดยประมาทนะฮะทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวจะส่งตัวฟ้องศาลมินบุรี
ประมาณช่วงสี่ห้าทุ่ม
ก็จะได้ดื่มเบียร์สองขวด
แล้วก็นอนพักผ่อนรอขึ้นของ
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เขา แจ้งว่าเขาหลับใน

เราก็เห็นตามคลิปแล้วไม่มีรถตัดหน้า
มีมอไซคันหนึ่งที่วิ่งตามหน้ารถเอ่อ
คันเกิดเหตุรถฟอร์จูเนอร์
คันนั้นเขาก็มาในทางของเขาวิ่งนำหน้ารถ

ตามคลิปไม่มีมอไซค์ตัดหน้า นี่ไงตำรวจก็บอกไม่มีอะ ใช่ หลักฐานมันชัด

แล้วก็ทางรถคอนเทนเนอร์แล้วก็ทางประกันเนี่ย
กันไม่คืบหน้าค่ะเพราะว่าเจ้าของบริษัทคู่กรณีเขาติดภารกิจต่างจังหวัดส่งตัวแทนมาแต่ตัวแทนที่มาเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ตำรวจก็เลยต้องนัดคุยกันใหม่ แล้วก็ต้องตรวจสอบว่า
เทนเนอร์ที่หล่นลงมามีอุปกรณ์ล็อกตู้คอนเทนเนอร์
ทวิสล็อกยึดติดกับตัวรถหรือเปล่า
คือต้องตรวจเช็คนะคะคือมันต้องล็อกนะคะ
ตามกฎหมายเนี่ยถ้าไม่ล็อกเนี่ย
ก็จะมีความผิดตามพรบการขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อย
โทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทพักใช้ใบอนุญาต
ประกอบการขนส่ง สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ส่วนซากรถทางประกันก็เคลื่อนย้าย
จากสนจรเข้น้อยไปเก็บไว้ที่อู่แล้ว
วันนี้ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่
ของนายนรงคนขับรถพ่วงหกเดือน
ปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่นายนรงรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หกเดือน
ปรับ หกพัน บาท ลดแค่เรื่องของค่าปรับนะคะ
พักใบอนุญาตเนี่ยหกเดือนเหมือนเดิม
ต้องไปรอตรวจสอบเรื่องการล็อกตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาล็อกแล้วแต่ต้องเอาหลักฐานให้ชัดว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ
การขับรถเนี่ยเราต้องมองมองมากกว่าข้างหน้าของเรา
ถึงเหตุการณ์รอบข้างด้วยขวาจะมีอะไรมา
ซ้ายจะมีอะไรมาข้างหน้าเราเขากำลังจะทำอะไร